คุณผู้ชมมาเตือนภัยกันหน่อยนะคะผู้หญิงคนนึงเกือบจะถูกฉุดไปข่มขืน
ลากจากห้องพักไปลานจอดรถจากเพื่อนบ้านที่ก็เห็นหน้าเห็นตากันทุกวัน
รู้จักกันดีนะคะครับเธอพยายามป้องกันตัวทุกอย่างแล้ว
แต่แรงผู้หญิงแรงผู้ชายมันต่างกันจริงแต่ว่าเธอเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้นะคะ
เป็นสาววัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะเธอเอาคลิปกล้องวงจรปิดออกมาเปิดเผยเลย
เพราะว่าบอกว่าอยากจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็อยากจะออกมาเตือนภัยสาวทุกคนด้วย
ภาพที่เห็นนี่ค่ะจะเห็นผู้ชายคนก่อเหตุสมมุติว่าชื่อในหนุ่มแล้วกันนะคะเนี่ย
เดินมาตรงลานจอดรถของหอพักในพื้นที่ตำบลสารแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาค่ะครับสามทุ่มสิบหกมิถุนายน
หนุ่มคนนี้เดินเข้าไปในหอพัก แล้วก็ไปเรียกเธอ
ทีนี้ภาพอีกจังหวะนึงเนี่ยตอนนี้ลากเธอออกมาจากห้องพักแล้ว
นี่ลากออกมาแล้ว เนี่ยจะเห็นว่ามีการยื้อยุดกันอยู่เห็นไหมคะ อ่า

เกาะประตูเกาะฝาจะไม่ยอมไปแต่ว่าในหนุ่มอะด้วยแรงผู้ชายอะ ลากเธออะ เนี่ย ครับ
พยายามลากออกมาซึ่งต้องบอกก่อนว่าเธอเองก็ไม่ได้มีเรี่ยวแรงมากนัก
เพราะว่าก็เพิ่งจะปาร์ตี้ดื่มแอลกอฮอลกับเพื่อนไปด้วย
ซึ่งในหนุ่มก็อยู่ในวงเล่านั้นด้วยเหมือนกันนะคะครับฉุดกระชากลากถูกันออกมา
จนถึงกลางลานจอดรถยื้อยุดกันอยู่หนักมากเพราะว่าเธอขัดขืนเต็มที่
สุดท้ายนายหนุ่มลากไม่ไปอุ้มเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้มอย่างนี้เลย อุ้ม โอ้โห
แล้วก็พยายามเนี่ยอุ้มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนะเนี่ยเธอยังเดินเดินยื้อยุดกันอยู่นะ
พักจะเห็นเขาอุ้มเธอขึ้นมานี่ค่ะ แล้วเธอก็พยายามดิ้นเห็นไหม โอ้โห
ทั้งตีทั้งโอ้โหดีดขาคือพยายามจะดิ้นลงให้ได้
ถือว่ากล้ามากอุกอาจมากนะฮะ อุกอาจจริงจริงค่ะ
แล้วเนี่ยพยายามที่จะพาออกไปในที่รับตาคนที่พ้นจากมุมของกล้องวงจรปิด
เพื่อจะข่มขืนเธอครับแต่อย่างที่บอกว่าเธอรอดออกมาได้
เราได้คุยกับเธอนะคะเธอบอกว่าเธอเนี่ยเช่าหอพักอยู่ที่นี่
ครับ แล้วรู้จักกับนายหนุ่มคนนี้เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกลจากหอพัก
เขาเข้ามาทำความรู้จักเธอตอนที่ตอนนั้นเธอประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้ม
ก็มาตีสนิทหายาหาข้าวมาให้อารมณ์เหมือนจะจีบแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไร
วันเกิดเหตุเป็นแบบนี้ค่ะนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนหญิงหนึ่งคน
เพื่อนชายอีกหนึ่งคนในห้องของเธอเองนะ ซึ่งในหนุ่มเนี่ยพาเพื่อนอีกคนนึงมาบอกขอดื่มด้วย
ก็รู้จักกันมาประมาณนึงแล้วก็เห็นว่าไม่น่ามีอะไรเพราะว่าห้องเธอก็มีเพื่อนอยู่ตั้งสองคน
มีผู้ชายด้วย ก็เลยให้เข้ามานั่งดื่มด้วยกันแต่พอทุกคนเริ่มเมาค่ะเธอบอกว่า
หนุ่มเนี่ยเริ่มลวนลามเธอเอามือมาโอบหลังมาจับหน้าอกมาไซส์ซอกคอเธอ
เธอเห็นท่าไม่ดีเธอบอกว่าเธอเอาเท้าถีบเข้าไปแล้วก็บอกไล่ให้กลับบ้าน
ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับไปเหลือเพื่อนผู้หญิงหนึ่งคนที่นอนอยู่ในห้องกับเธอ
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเมาหนักมากจนตีหนึ่งในหนุ่มเนี่ยพยายามเปิดมุ้งลวดหน้าต่างมาเรียก
เธอไม่ตื่นแต่เพื่อนได้ยินครับเพื่อนก็เลยปลุกเธอบอกมีคนมาเรียกอะเรียกไม่หยุดเลยอะ
เรียกอยู่นั่นน่ะช่วยไปคุยกับเขาสิเพื่อนก็อารมณ์จะนอนแล้วอะเนาะ
เธอก็เลยเปิดประตูไปถามว่าจะเอาอะไรตอนนั้นคิดว่าไม่เป็นไรเพราะว่าในห้องมีเพื่อนอยู่ด้วยไง
หนุ่มก็บอกออกมาคุยกันข้างนอกหน่อยเธอก็ไม่ไป
คือเธอก็ระวังตัวเองแล้วไงอยู่แต่ในห้องแล้วก็คือเหมือนแง้มประตูคุยกันว่ามีอะไรไม่เอาไม่ออก
มันมีจังหวะที่เพื่อนผู้หญิงเธอเดินเข้าห้องน้ำ
จังหวะนั้นแหละในหนุ่มเนี่ยเอามือมาปิดปากเธอแล้วอุ้มเธอลากออกไปจากหอพักเลยค่ะ
บอกว่าตอนนั้นแรงเธอก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าก็เมาเหมือนกันอะ
แล้วก็อย่างที่เห็นตามคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
ลากเธอมาเธอก็พยายามสู้สุดใจจนกระทั่งถึงลานจอดรถเนี่ยอุ้มเลย
แล้วก็พาไปกดเธอให้นอนกับพื้นแล้วก็พยายามขึ้นคร่อม
ขู่ห้ามส่งเสียงดังเธอบอกเธอก็เลยตั้งสติ
เอาตัวรอดเธอบอกว่าโอเคยอมก็ได้ ยอมมีอะไรด้วยก็ได้
แต่ว่าไม่ใช่พื้นถนนได้ไหมอืมโรงแรมได้ไหมครับ
นายหนุ่มก็ยอมเกลี้ยกลุ่มเกลี้ยกล่อมจนนายหนุ่มเชื่อว่าเธอจะยอมมีอะไรด้วย
แล้วก็เลยจูงมือกันพากลับไปที่ห้องพักเพื่อที่จะไปเอารถ
เพื่อจะขี่ออกไปโรงแรม จังหวะสตาร์ทรถเนี่ยแหละค่ะโอ้โหไหวพริบเธอดีนะ
วิ่งหนีกลับห้องพักล็อกห้องเลย วิ่งหนีทันแล้วล็อกห้องเลย วิ่งหนีเลย
หนุ่มเจ็บใจจัดเลยค่ะครับตามมาเบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วก็กลับไป
เพราะว่ามีคนในหอพักเขาได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องอะไรอย่างนี้
ออกมาดูกันเธอก็บาดเจ็บเล็กน้อยเป็นแผลถลอกที่ขานะคะ
รุ่งเช้าเธอไปแจ้งความที่สพบางน้ำเปรี้ยว
แต่ตำรวจบอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วเดี๋ยวจะเรียกนายหนุ่มให้มาไกล่เกลี่ย

ไกล่เกลี่ยแต่เธอบอกว่าเธอไม่ไกล่เกลี่ย
ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วก็อยากจะออกมาเตือนภัยให้กับสาวด้วยให้ระมัดระวังตัว
ก็ล้างกันอยู่นะพี่ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ชวนหนูคุยอะไรอย่างนี้
เหมือนจะให้หนูไปนั่งตรงฝั่งตรงข้ามอะค่ะ

แล้วหลังจากนั้นมามันก็เลยเกิดฉุดกระชากลากถูค่ะ
ลากหนูไปยันร้านขายข้าวฝั่งตรงข้ามอะค่ะ

เขาบอกว่าให้หนูเงียบ

พี่พี่อย่าฆ่าหรือพี่อย่าอะไรหนูเลย

แล้วเขาก็เดินจุงมือหนูไปที่บ้านเขาค่ะ
แต่จังหวะนั้นที่เขาบอกว่าให้หนูรออยู่หน้าบ้านเขา
หนูก็รอจังหวะที่เขาสตาร์ท
นี่ค่ะก็พอแม่ของน้องคนนี้รู้ข่าว
แม่เนี่ยมาหาลูกสาวเลยแล้วก็ให้ข้อมูลสั้นบอกว่า

เพราะไม่มีใครสมควรถูกกระทำแบบนี้
ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนไม่ว่าจะเป็นลูกเธอหรือใครก็ตาม
แล้วเรื่องนี้ไม่ควรจบแค่การไกลเกลี่ยยอมความ
คือถ้าเห็นหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือผมว่ามันต้องไล่จับก่อน ไล่จับก่อนแล้วอาจจะมาเกลี่ยจะมาไกล่อะไรก็ว่ากันอีกทีนึงคือ คือถ้าแบบเดี๋ยวรอกันไกล่เกลี่ยกันก่อนเนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่เข็ดหลาบ มันอุกอาจมากค่ะ อืม